ดูเรื่องของเจ้าที่กันหน่อยค่ะเจ้าที่ที่ไม่ใช่ผีสางค่ะ
เจ้าที่ที่ว่าคืออะไรชาวอินเดียมาทำงานที่บ้านเรา
แล้วขายมุ้งทับที่กัน นี่แหละเป็นเจ้าที่ค่ะ โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงอะฝั่งหนึ่งมีสามฝั่งหนึ่งมีหนึ่งก็โดนรุมสิคะ

กันทั้งสามคนละค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้เหตุการณ์นี้ดูจากภาพแล้วเนี่ยนะคะ
คือเกิดเมื่อวันที่สี่กุมภาตรงหน้าร้านเจ๊นางซักรีด
ที่ตลาดบ้านโคกอุดมค่ะที่หนองกี่กบินบุรีของจังหวัดปราจีนบุรี
คุณผู้ชมคนที่เขามาทำงานในไทยเนี่ยมาทำงานเจ็ดเดือนกว่าแล้วนะ
นายรันตูซาอายุสามสิบสามปีเขาเป็นชาวอินเดีย
ก็มาขายมุ้งมาขายเสื้อผ้าในบ้านเราเนี่ยแหละค่ะปรากฏว่าโดนเพื่อนเนี่ยสามคนนี้
ลูกศรสีแดงเนี่ยค่ะเป็นเพื่อนร่วมชาติรุมทำร้าย
ทั้งทุบทั้งตบตีเอาหมวกกันน็อกมาฟาด
ส่วนตัวฝั่งคนเจ็บผู้เสียหายเนี่ยนายรันตุซาเนี่ยก็เอาผ้าไปซักรีด
แต่ว่าเขาหนีไปในร้านไงเพื่อนอีกสามคนมาก็ต้อน
ประชิดแล้วก็มารุมถึงในร้านค่ะ
ทีนี้ทางฝั่งผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นน่ะนะเขาไปรับเสื้อผ้า
เพื่อนร่วมชาติสามคนนี้ก่อนหน้านี้เคยโทรมาขู่
อย่านะอย่ามาขายของแถบบ้านโคกอุดมที่กะบินบุรีนะ
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวจะยิงให้ตายเลย
แต่ตัวนายรันตุซาคนเจ็บเนี่ยก็ยังคงไปขายของที่บ้านโคกกบินบุรีค่ะ
ก็คิดว่าเออพวกนั้นน่ะมันคงขู่เฉยคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
ปรากฏว่าสามคนนี้มารุมค่ะมาตบตีมาทำร้ายหน้าร้านซักรีด
แล้วจะลากตัวเขาให้ขึ้นไปบนรถที่จอดอยู่หน้าร้านด้วย
ทีนี้ผู้ชายเจ้าของร้านเห็นเหตุการณ์ไงมาห้ามไว้ก่อน
เขาก็กลัวเหมือนกันนะถ้าเกิดว่ามาลากตัวเขาขึ้นรถได้เนี่ย
คงจะเอาไปซ้อมคงจะเอาไปรุมทำร้ายอีกนะคะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมอาจจะฟังยากฟังลำบากนิดนึงนะ
เพราะเขาก็พูดค่อยแล้วก็พูดเบาด้วย

ว่าสามคนมาตีตัวมาตีเขาโดยที่เขาไม่รู้จักทั้งสามคน
คือไม่ได้มีเรื่องกันมาก่อนนะคะ
ทีนี้ร้านจุดที่เกิดเหตุเจ้าของร้านค่ะเจ๊นาง
เจ๊นางบอกแบบนี้ว่าตัวของนายรันตูซาผู้เสียหายเนี่ยนะ
เป็นลูกค้าประจำที่ร้านเจ๊เลยเอาผ้ามาซักรีดทุกวัน
แล้วทีนี้ตอนนั้นเนี่ยนะตัวนายรันตุซานขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด

สามคนเป็นชาวอินเดียลูกศรสีแดงนั่นแหละ

คนไม่ฟังค่ะเอามือทุบตีเอาหมวกกันน็อกฟาด
จนนายอรันตุซาต้องหนีเข้าไปในร้านและยังตามเข้ามามารุมทำร้ายในร้านอีก
นี่ยึดมือถือด้วยนะไม่ให้นายรันตุซาติดต่อใครแล้วก็จะลากตัวไปขึ้นรถ
ตอนนั้นน่ะนะตัวเจ๊นางก็กลัวกลัวว่าจะเกิดอันตราย
ก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจที่สพยหนองกี่นะคะ
ซึ่งตอนนั้นตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์มาก็มาระงับเหตุพอดี
พลเมืองดีเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะเห็นพฤติกรรมนี้
กลุ่มอินเดียผู้ก่อเหตุเนี่ยนอกจากมาขู่มาขู่มาทำร้ายแล้วเนี่ย
ฉุดจะดึงรถแบบไม่กลัวกฎหมายเลยกลัวเหมือนกันนะ
ว่าตัวของคนที่โดนทำร้ายเนี่ยจะโดนอีก
แล้วก็แจ้งความนะคะเรื่องของการทำร้ายร่างกาย

แล้วตำรวจของเราค่ะก็ประสานกับผู้บังคับการ

ตอนนี้เนี่ยพลตำรวจตรีวินัยนุชชาท่านทราบเรื่องแล้ว
ท่านรับปากค่ะบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบรายละเอียด
แล้วก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ